นี่รวบมอสคลองขวางพร้อมสมุนคู่ใจได้แล้วนะฮะ
แต่ว่านายมอสคลองขวางที่ไปก่อเหตุ
ยิงสิบหกนัดใส่บ้านของคนที่เคยรู้จักนะคุณ
เคยเป็นเพื่อนเคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
แต่มีอะไรที่บาดหมางกันหลายเรื่องนะฮะ
สุดท้ายไปก่อเหตุยิงเขาจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะ

แต่มอสคลองขวางเขาบอกแบบนี้
เขาถูกอีกฝ่ายกลั่นแกล้งก่อน
อีกฝ่ายเอาปืนมาจ่อหัวเขาก่อน
เลยเป็นเหตุให้เขาต้องไปล้างแค้น
ขอโทษอะไรครับ
ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มครับเขา

ครับเขาเอาปืนมาจ่อหัวผมก่อนครับ จ่อหัวนานยังมอส

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะมอสคลองขวางฮะ
ผู้ก่อเหตุยิงสิบหกนัดถล่มบ้านหลังหนึ่งฮะ
ในพื้นที่สนหนองค้างภูนะฮะ
เจ้าตัวถูกรวบตัวได้แล้วนะฮะ

แถมถูกอีกฝั่งนะฮะที่ถูกยิงสาหัสเนี่ย

เป็นเหตุเก่าที่ทำให้เขาก็โกรธแค้นเหมือนกัน
เป็นเหตุการณ์ยิงถล่มบ้านครั้งนี้ที่เกิดขึ้น

กลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
เรานำเสนอแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงคลิปนะฮะ
เนี่ยปืนสิบหกนัดที่ดังกระหน่ำนะครับ
โดยนายมีนภารัสสิงห์หรือว่ามอสคลองขวาง
ฉายาของเขานะกับนายฟลุ๊กเป็นผู้ร่วมกันก่อเหตุ
วงจรปิดก็จับภาพนาทีที่นายมอสเดินเข้าไปที่หน้าบ้าน
ก่อนใช้อาวุธปืนเก้ามมกระหน่ำยิงบ้านคู่อริไปสิบหกนัด
ส่วนนายฟลุ๊กเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุ
ก็จะเดินถืออาวุธยาวตามกันมานะครับ
จากเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายธนพลอนุสรชัยเจริญหรือบุ๊ก
อาการบาดเจ็บสาหัสถูกคมกระสุนยิงเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัด
ศีรษะด้านหลังหนึ่งนัดเท้าขวาอีกหนึ่งนัด
แม้จะรับการผ่าตัดแล้วแต่ยังไม่รู้สึกตัว
คือหมอบอกว่าอาการล่าสุดแย่แล้วนะ
บอกแม่ของผู้บาดเจ็บให้ทำใจ
แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้บาดเจ็บจะเสียชีวิตตอนไหนด้วยนะครับ

ทั้งมอสคลองขวางแล้วก็นายฟลุ๊กหลบหนีไป
ทีมข่าวได้รับคลิปเสียงนายมอส
โทรติดต่อกับเพื่อนผู้บาดเจ็บระหว่างหลบหนี
พร้อมสารภาพถึงสาเหตุที่ก่อเหตุฮะ
คลิปเสียงคลิปนี้คุณผู้ชมกำลังจะได้ยินกันนะฮะ เรื่องเจสายใช่ไหม เออ เออไม่อะไรทำไมใจร้อนขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้ใจร้อน
คือว่าผมมาไปผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงมันผมยิงเข้าบ้านมันผมไม่รู้ว่ามันเปิดประตูออกมา
อืมคือไม่ได้ตั้งใจจะยิงมันอยู่แล้วใช่ไหม ใช่พี่

ที่เขาเหมือนโทรไปหาอีกคนหนึ่งนะฮะ
แล้วบอกไม่ได้ตั้งใจยิงนายบุ๊กเนี่ยนะครับ

นายมอสก็ถูกตำรวจจับกลุ่มไว้ได้นะครับ

ขณะกบดานอยู่ในพื้นที่รอยต่อปริมณฑลกรุงเทพนะครับ
ตำรวจสอบปากคำนายมอส

เมื่อเดินไปถึงบ้านของนางสาวกัส

ก็เลยชักอาวุธปืนเก้ามม.
ซึ่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตกระบอกละ สามหมื่น บาท

ออกมากระหน่ำยิงใส่ทันทีสิบหกนัด
ยืนยันใช้ปืนเพียงกระบอกเดียวในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่นายมอสให้การกับตำรวจนะฮะ
ด้านพี่สาวของนายมอสเนี่ยโอ้โหเปิดใจเลยนะคุณนะ
เปิดใจคุยกับนักข่าวนี่พี่สาวของนายมอส
บอกว่าปกติน้องชายเป็นคนใจเย็นนะ
แต่มันมีเรื่องมีราวที่ทำให้น้องชายเป็นแบบนี้
กลับไปหน่อยคือเดือนมิถุนายน
น้องชายถูกนายบุ๊กผู้บาดเจ็บคมขู่มาตลอด

บุกมาไม่พอฮะถ่ายรูปบ้านพักและส่งแชท
เรียกให้น้องชายลงไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
ที่อดีตแฟนของนายบุ๊กมาติดพันธุ์นายมอส
คุณผู้ชมเขาถ่ายรูปหน้าบ้านแบบนี้มันจะหมายถึงอะไร
พี่สาวของมอสบอกนี่เป็นการข่มขู่นะ
บุกมาถึงหน้าบ้านเหมือนว่าถ้ามอสไม่ลงไปเจอไม่ลงไปคุยเนี่ย
อาจจะมีการยิงเข้ามาก็ได้ อันนี้พี่สาวของมอสบอกนะฮะ ค่ะ
รวมถึงมอสยังเคยถูกนายบุ๊กใช้อาวุธปืนบุกมาถึงบ้านพัก
แล้วก็จ่อที่ศีรษะซึ่งเป็นการคุกคามเรื่อยมา
กระทั่งก็มีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคุณเรื่องของการเปียร์แชร์ฮะ
คันที่เหมือนสีเหลืองแต่งซิ่งที่นำไปก่อเหตุด้วยนะฮะ
เป็นงวดสุดท้าย สองหมื่น บาท คือซื้อมาในราคา สามแสน
จ่ายไป สองแสนแปดหมื่น เหลืองวดสุดท้ายเนี่ยต้องเปียร์แชร์ออกมาให้ได้
แต่ปรากฏพอเปียร์แชร์เขาบอกว่าเขาอะไรนะบิดครั้งแรก
คือคือเหมือนเป็นคนเปียร์คนแรก แต่เท้าแชร์กลายเป็นว่าไม่ให้เขา ค่ะ
เท้าแชร์นะให้มีการเปียร์ใหม่พอเปียร์ใหม่เขาก็เลยไม่ได้เงินแชร์
เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาก็โกรธแค้นกลุ่มเพื่อนเหมือนกัน
แล้วก็โกรธแค้นเท้าแชร์เหมือนกันว่าทำไมเท้าแชร์ถึงทำแบบนี้

เชื่อว่าทั้งหมดคือสาเหตุที่ทำให้น้องชายของเธอหรือนายมอส
ขาดสติและลงมือก่อเหตุนะครับ เขาเครียดแล้วก็กดดันมาตลอดค่ะพี่ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาคนโดนข่มขู่ทุกวันมันไม่เครียดมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เขาโดนกดดันเขาอาจจะคิดว่าถ้ามึงไม่ยิงกูกูก็ยิงมึงมันก็มี
กรณีแค่ใครยิงใครก่อนแค่นั้นเองที่เป็นข้อกล่าวหามาเราก็เดี๋ยวไปคุยกันในชั้นศาลว่าเราจะเอาหลักฐานที่เรามีอยู่อะค่ะว่าเราไม่ได้ไต่ตองมาก่อนแต่เราโดนข่มขู่มาตลอดต่างหาก เออและพี่สาวมอสก็บอกว่าที่มอสต้องไปซื้อปืนในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ย
เพราะว่าเกิดเหตุแบบนี้แหละที่ใครกล่าวหาว่ามอสพกปืนตลอดเวลา
ก็เพราะแบบนี้คือน้องชายต้องเอาปืนไว้ป้องกันตัวไม่เขายิงเรา
เราก็ยิงเขานะฮะจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมฮะ
ที่พี่สาวนายมอสอ้างถึงเนี่ยนะฮะ ก็มาที่โรงพักนะคุณนะ
เพราะรถมันยังเป็นชื่อของแม่เขาอยู่
และก่อนหน้านี้พี่สาวของนายมอสให้สัมภาษณ์ว่าน้องชายเครียด
ว่าถูกเจ้าของรถบีบแล้วก็เร่งรัดให้รีบจ่ายเงินก้อนสุดท้าย

คุณผู้ชมฮะเจ้าของรถตัวจริงที่ขายต่อรถเนี่ย
เขาว่ายังไงฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันนะครับ
โอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคดีนี้มันมีเหตุการณ์ประกอบเยอะเลยนะนะครับ

แม่ของนายบุ๊กผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับ

แม่เปิดใจกับนักข่าวเหมือนกัน
บอกว่าก่อนมาโรงพักทางโรงพยาบาล
โทรมาแจ้งอาการของลูกว่าสุดหนักแล้ว
ระบบภายในไม่ตอบสนองความดันก็ไม่คงที่
แล้วก็ทางหมอบอกว่าแม่ต้องทำใจแม่ต้องรีบมาดูลูกแล้วนะ

ยื้อไว้ก่อนได้ไหมยื้อไว้อีกสักนิดนึงคือแม่อยากให้ลูกอยู่กับแม่นานที่สุดนะครับ
ซึ่งหลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จแม่ก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลอีกครั้ง
แจ้งว่าให้คุณแม่รีบมาเลยรีบมาที่โรงพยาบาล
เพราะลูกชายไม่มีชีพจรแล้ว
แม่ของนายบุ๊กนะฮะก็รีบไปฮะ
แต่ว่าเท่าที่แม่คุยกับนักข่าวคือแม่ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
เพราะตอนนี้แม่มองไม่เห็นอนาคตแล้ว
ต้องเสียลูกชายคนเดียวไปแล้วก็เปิดเผยสั้น
คิดในใจนะว่าตอนที่นายมอสจะถูกตำรวจจับ
นายมอสมีปืนใช่ไหมทำไมนายมอสไม่ยิงต่อสู้ตำรวจ
นายมอสจะได้ถูกวิสามันให้ตายซะ
ฟังเสียงคุณแม่ของผู้บาดเจ็บนะฮะ
ภาวนาว่า ให้คุณสู้ตำรวจสักนิดนึงเถอะ
เราอยากเห็นตำรวจวิสามันเขาให้เขาตายตกไปตามกัน
แล้วแม่ก็รีบไปโรงพยาบาลฮะไปดูลูกชายนะครับ

ด้านกลุ่มเพื่อนของผู้ตายที่เดินทางมาที่สนหนองคล้างภูนะฮะ
บอกว่าสาเหตุหลักน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวนะครับ
เพราะว่าแฟนสาวของนายมอสเนี่ยฮะ
ยังคบอยู่กับทั้งนายมอสแล้วก็นายบุ๊ก
อันนี้พูดเหมือนพี่สาวของมอสเลยนะ
บอกว่าแฟนสาวคนนี้คือเหมือนแบบสองทางคุณ
พบทั้งสองคนเลยทำให้มีปัญหากันนะครับ
ส่วนที่มอสเนี่ยอ้างว่าเครียดเรื่องเปียร์แชร์เนี่ย
เปียร์แชร์ไม่ได้จึงไม่มีเงินไปจ่ายค่ารถ

เพราะจริงมอสก็มีเงินจัดงานวันเกิดครั้งละเป็นแสนนะคุณนะ
มีเงินซ่อมรถเกือบ ห้าหมื่น บาท
เหตุครั้งนี้ก็เลยเชื่อว่ามอสตั้งใจมาเอาชีวิตนายบุ๊ก
เพราะว่าก่อนยิงนายมอสเรียกให้นายบุ๊กออกมา
พร้อมกับบอกว่าไม่มีปืนคือหลอกนะ
บอกว่าไม่มีปืนจะให้มาเคลียร์กันดี
แต่พอนายบุ๊กเดินออกไปก็ถูกยิงนะครับ
ทีมข่าวโทรไปสอบถามทรายฮะ
หญิงคนสนิทของผู้ตายและผู้ก่อเหตุคุณ
เธอเล่าว่าตัวเธอเองอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้ทั้งคู่บาดหมางกัน
ที่ผ่านมานายบุ๊กผู้เจ็บผู้บาดเจ็บเนี่ย
เคยเอาปืนมาจ่อหัวนายมอสจริงซายบอกแบบนี้
แต่ซายก็มองว่าสาเหตุหลักน่าจะมาจากเรื่องเปียร์แชร์มากกว่านะครับ
ส่วนเรื่องการใช้ยาโรฮิปนอน ห้าสี่สอง หรือว่ายาลิ้นฟ้าเนี่ย
ซายยอมรับนะคุณนะคือมันมีข่าวออกมาไงว่า
มอสพฤติกรรมรุนแรงแล้วก็ใช้ยาลิ้นฟ้าเป็นประจำนะฮะ
อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดอาการหลอน

บุ๊กก็เป็นคนเอาปืนจี้หัวรุ่นน้องคนนั้น
อาจจะแบบเหมือนแบบว่าเอาปืนแบบเปิดเลยอะไรแบบอะไรประมาณเนี้ย
เปิดเปิดประตูบ้านเลยเอาเอาปืนขอประตูบ้านอะไรประมาณนี้
จริงแล้วไปเรื่องแชร์แหละ แต่ความคิดเราก็คือว่า
มันดันไปโดนบุ๊กไงที่ที่การยิงครั้งเนี้ย
มันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าเกี่ยวยงมาที่เรื่องเราอีก
เคยมีอาการหลอนให้เห็นไหมคือคุ้มคลั่งอะไรอย่างนี้
ไม่มี พี่คิดว่ามันมันน่าจะเป็นเพราะยาด้วยไหม
ที่ทำให้เขากล้าถึงขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ว่าความส่วนตัวเราทำให้กล้าหายเราใน
ในมุมมองของเราเราคิดว่าเหมือน เหมือนว่ามันมันน่าจะเดือดจาก จากที่ ด่าทอกันไปในเฟซบุ๊กมากกว่า
แต่ก่อนเนี่ยก็มาเปิดเผยข้อมูลให้ฟังนะครับคุณผู้ชมฮะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคุณผู้ชมผู้บาดเจ็บที่ถูกยิง
อย่างที่บอกไปอาการหนักคุณหมอเรียกให้คุณแม่เนี่ย
ไปดูใจซะเป็นครั้งสุดท้ายและท้ายที่สุดนะฮะนายบุ๊กก็เสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะตำรวจแจ้งข้อหาใหม่นะครับ
แจ้งข้อหานายมอสจากข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
กลายเป็นร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต
พกพาปืนในที่สาธารณะ แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนะครับ ส่วนนายกฤษดาจิตนิยม
พานายมอสมาก่อเหตุแล้วก็พากันหลบหนีในวันเกิดเหตุ
จากเดิมที่เคยแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ก็เปลี่ยนเป็นข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ
ส่วนเพื่อนผู้ต้องหาอีกสองรายคือนายตัสและนายโอ๊ต
ที่ขับรถยนต์ของนายมอสคันสีเหลืองตามไปนั้นในวันเกิดเหตุ
ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนว่ามีส่วนรู้เห็นในการก่อเหตุครั้งนี้หรือไม่
คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปว่านายมอสถูกตำรวจคุมตัวแล้วก็สอบปากคำนานกว่าห้าชั่วโมงฮะ
ตำรวจได้นำตัวออกมาจากห้องสอบสวนไปเข้าห้องขังนะครับ
จังหวัดนั้นสื่อมวลชนจังหวัดนี้นะฮะสื่อมวลชนได้มีโอกาส

แจ้งเรื่องที่นายบุ๊กเสียชีวิตแล้ว
นายมอสบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ
บอกว่าขอโทษแม่คนตายด้วยครับ
ส่วนนายฟลุ๊กที่ถูกตำรวจคุมตัวเข้าสอบสวนต่อทันที
จังหวะที่คุมตัวนายฟลุ๊กเข้ามาสอบ
สื่อมวลชนก็มีจังหวะได้สอบถามนายฟลุ๊ก
ทราบไหมว่านายมอสจะพาไปยิงคนตาย
นายฟลุกตอบว่าอะไรไปฟังกันนะฮะ เรารู้ไหมว่าตอนเนี้ยบุ๊กเขาเสียชีวิตแล้ว รู้หรือยัง มีอะไรอยากจะขอโทษครอบครัวเขาไหมคะ มีอะไร บอกกับเราว่ายังไงตอนนั้น ขอโทษแม่เขาด้วยครับ คือไป
เคลียร์ปัญหาครับ เขาบอกเลยไหมว่าจะไปยิงคน เขาบอกเขาจะไปเคลียร์ปัญหาอะไรคะ เรื่องแชร์อย่างเดียวเลยเหรอ ไม่ได้บอกครับ เรื่องแชร์ครับ ครับผม นี่แหละฮะก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะครับ
ที่ตำรวจก็เรียกว่าสามารถปิดคดีได้
แต่ว่าเรื่องสาเหตุที่ยิงกันเนี่ยก็ต้องสอบกันต่ออีกนะฮะ